ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอยส่งคืน
เรียบร้อยค่ะเพลงเก่งของพี่ดวงใจค่ะ
เขียนฝันไว้ข้างฝาเหมือนร้องแล้วบอกแม่เนาะ
เป็นไงคะแม่จู

เขียนติดฝาห้องว่าต้องสู้ไหวลูกต้องทำให้ได้
ใช่ เดี๋ยวแม่ก็ช่วยกัน

นะคะแล้วก็จูงกันไปแม่ลูก
ขอให้โชคดีนะคะกับคำเฉลยในการแข่งขันเกมของเราในรอบนี้

เพลงที่สองนะฮะมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณดวงใจร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณดวงใจร้อง
ได้ครับ

สองหมื่นบาทครับ
ก็เป็นเพลงเก่งของคุณดวงใจ
คุณดวงใจร้องถูกต้องหมดทุกคำ
คุณพ่อ ได้ตังค์แล้วสองหมื่น ครับผม

พี่ดวงใจไหม รักไหมรักไหมรัก รักครับลูกที่เลี้ยงดูอยู่มาทุกวัน

พี่ดวงใจเขาขยันไหมขยันทำงานไหม
อะไรครับ เดี๋ยวเดินไปใกล้ ไปใกล้ๆไปกรอกหูเลย

ดวงใจเขาขยันทำงานไหม
ขยันครับขยันทำมาเลี้ยงดูพ่อแม่มาทุกวันเนี่ยเรื่อยๆมาเลยครับ
เขาขยันครับ แต่ไม่ได้อยู่อยู่ด้วยกันแล้วมันอยู่ห่าง
เขาอยู่อำเภอผมอยู่เมืองครับ
เขาก็ส่งเสียให้กินเรื่อยมาเลย

ดวงใจครับ ทั้งแม่ทั้งพ่อเลย

ครับเวลาแม่ป่วยครับดวงใจพาไปเวลาพ่อป่วยก็ดวงใจพาไปครับ

ทำไมวันนี้ถึงมากับคุณแม่ได้คะ
ดวงใจแนะนำให้มาด้วยกัน
แล้ว

แล้วทำไมถึงยอมมาล่ะ

วันนี้ดีใจไหมได้มาเจอกัน
ดีใจมากเลยได้มาเจอหน้าครับ
ขอบคุณนะที่มาด้วยกัน
ครับผมอยากเจอหน้านานเพิ่งจะได้มาวันนี้แหละครับ
มีอะไรอยากบอกคุณแม่ไหม
แม่จะบอกที่นี่มันจะดีหรือ

บอกว่าเห็นหน้าดีใจเลยคุณแม่ครับ
มีรอยยิ้มกันได้บ้างก็ถือว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีล่ะเป็นบุญ
ละนะฮะ เพราะว่าศูนย์รวมดวงใจอยู่ตรงนี้ ค่ะ
ยังไงก็ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกคนนี้อยู่

ก้าวเข้าสู่เพลงที่สี่หมื่นตัวช่วยใช้ไปแล้วหนึ่งค่ะ
แล้วก็มาถึงเพลงนี้นะครับเพลงที่สาม
เพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สาม มาครับ
สี่หมื่นค่ะพี่ดวงใจเพลงนี้สี่หมื่น
ไงครับ ไม่เคยร้องเลย ไม่เคยร้องเลยค่ะ
เคยได้ยินมาบ้าง รู้จักเคยได้ยิน ไม่เคยเลย แต่ไม่เคยร้องเลย
ถ้าหยุด ถ้าไม่มั่นใจไม่ไหวแล้วมันเสี่ยงมาก
หยุดตอนนี้มีสองหมื่นแน่แต่ถ้าเสี่ยงซึ่งมันก็น่าเสี่ยง
เพราะว่าจากสองหมื่นจะได้สี่หมื่นแต่
ถ้าผิดสองหมื่นเหลือหมื่นหนึ่ง ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สาม
มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับคุณดวงใจครับคุณดวงใจจะสู้หรือจะ

สู้ค่ะ สู้ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้จาก Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ
เหลืออีกสองแผ่นป้ายที่จะเปิดได้นะครับคุณดวงใจครับ

ใช้ใช้ใช้ใช้
ตอนนี้ยกเว้นแผ่นที่สองแผ่นเดียวนะครับ
ที่เลือกไม่ได้นอกนั้นเลือกได้หมดนะครับ

คนนี้มาสี่คนเลือกแผ่นที่สี่ค่ะ

มากันสี่คนนะครับก็เลยเลือกแผ่นที่สี่
ขอให้เป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยนะครับคุณดวงใจ

ไม่ต้องร้องค่ะรอบนี้ถือว่าคว้าเงินในอากาศมาเลยค่ะ
รับแล้วสี่หมื่น สี่หมื่นบาทครับ
ก็ได้ไปแล้วนะครับสามเพลง

ถ้างั้นเรามาฟังกันเลยนะครับอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

ตัวช่วยหนึ่งตัวช่วยค่ะพี่

ถ้าอยากจะสู้ต่อเพื่อเอาหกหมื่นบาท

แล้วเพลงนี้คุณดวงใจพอร้องได้บ้าง

จะเหลือสองหมื่นนะครับ

สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ

ตกลงว่าจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้นะครับ

ยังเหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ